ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่เชียงรายค่ะมีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีทั้งภาพที่พลเมืองดีเขาถ่ายภาพตอนคนร้ายหนีไป
คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์กันมา
แล้วเข้าไปจี้ชิงทองในร้านทองค่ะนี่กระโดดข้ามไปเลย
คือคนร้ายอะมีปืนนี่นะคะกวาดทองไปเนี่ยนะ
ดูลักษณะการก่อเหตุนะคะได้ทองไปเยอะนะ
กว่ากันสองคนอะ แปดสิบหกเส้นอะ
น้ำหนักทองประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่บาท สามล้านกว่าบาทนะคะ
ร้านทองเยาวราชสินทวีที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านทองนะคะทีนี้พอออกจากร้านทองไปได้
มีภาพที่พลเมืองดีเขาเห็นคนร้ายหนีออกไปแล้วเขาก็ถ่ายเอาไว้
คือไปขึ้นรถจักรยานยนต์ค่ะคือทำเหมือนใจเย็นมากเนอะ
ไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะแล้วก็หนีไปทางหลังห้าง
เลี้ยวเข้าซอยทะลุถนนผนโยธินเลี้ยวขวาไปสี่แยกศรีทรายมูลนะคะ

สามคน
กดกดกดกดรัดพอครับ วิกระเจ๊เจ้ามันหมูมันเต้ยพี่
ต้องขอบคุณพลเมืองดีที่ถ่ายภาพเอาไว้ด้วยนะคะแน่นอน
สำคัญนะใช่เนี่ยค่ะก็เห็นเลยว่าวิ่งไปเส้นไหนอะไรยังไง
ทีมข่าวได้คุยกับพนักงานของร้านทองนะคะตอนเกิดเหตุมีแต่ผู้หญิง
อยู่กันสามคนนี่คือผู้จัดการร้านทองค่ะ
ลองฟังดูหน่อยค่ะว่าช่วงเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

นี่นะคะเป็นปืนเก้ามอมอทะลุเพดานเลยอะ
พนักงานสาวสามคนก็หลบกันไปหลังร้าน
ทีนี้ค่ะผู้กำกับสพเมืองเชียงราย
รองผู้กำกับสพเมืองเชียงราย
ก็บอกว่าไปตรวจสอบในร้านทองที่เกิดเหตุนะคะ

ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่ทั้งหน้าร้านทั้งในร้าน

ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน
ได้ภาพจากพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์

ก็ช่วยทำให้การตามตัวคนร้ายเนี่ย
มันก็จะมีข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวตำรวจจะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าเส้นทางหลบหนีของคนร้ายเนี่ยไปเส้นทางไหนยังไง